สิบฉายาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
ซึ่งตั้งขึ้นโดยนักข่าวทั้ง ยี่สิบสี่ สำนักในบ้านเรานะคะ
คุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ฉายาแรกกันเลยนะคะ
ถ้าปีนี้ไม่มีฉายานี่ไม่ได้นะ

จ้ารักซ้อนไม่ย้อนแล้วจ้า

มีคนเข้าใจผิดคิดว่าเธอครบซ้อน

รวมไปถึงวลีเด็ดที่เธอพูดว่า

ซึ่งเป็นการตอบคำถามที่โอ้โห
สร้างกระแส Talk of the Town ได้ช่วงนั้นเนี่ย

แล้วมีการแจกสตงสตรอเบอรี่เยอะแยะมากมาย

พูดถึงแมทพิรณีจะไม่มีอีกหนึ่งสาวคนนี้ก็ไม่ได้

เธอก็ได้ฉายากุลสตรอง

ด้วยต้องบอกว่าภาพลักษณ์ที่

แต่ว่าเธอต้องผ่านมรสุมชีวิตครั้งใหญ่
ทั้งข่าวยาร้างรวมไปถึงข่าวที่
อดีตสามีมีข่าวกับสาวแมท

ไปครองค่ะ สตรองจริง

พี่เสกโลโซของเราวันนี้ก็เพิ่ง
จะมีข่าวไปนะคะ มีอีกแล้วค่ะ มีอีกแล้ว

นั่นเองนะคะซึ่งไม่น่าจะเดายาก

หลายคนมองว่าเป็นการเพ้อซึ่งเกิดจากอาการป่วยด้วยโรคไบโพล่า
นั่นเองซึ่งพี่เสกเนี่ยป่วยเป็นระยะที่สาม
นะโรคนี้แล้วก็กำลังพักรักษาตัวอยู่
แต่นี่แหละก็กำลังเกิดประเด็นกับเรื่องสามีภรรยา
ประเด็นเกิดขึ้นมาอีกแล้วสำหรับพี่การนะคะ
ส่วนท่านต่อไปสาวคนต่อไปนี่เธอคนนี้บอกฉายาเลยละกัน
ฉายาบาร์บี้มีแต่เรื่องขวัญอุสามณี นั่นเองนะคะ เออ
คือขวัญเนี่ยหน้าตาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ เหมือนจริง
ก็เลยเรียกเธอว่าบาร์บี้เมืองไทยอะไรประมาณนี้
ปีนี้ก็มีแต่เรื่องจริงเลิกรากับก๊อฟพิชยะไปพบรักท่านหลอด
ก่อนจะมาเป็นไฮโซแพทริกคนล่าสุดหรือจะเป็นปัญหาเรื่องขวัญรักบ้านรักโรงเรียนรักตู้เย็น
ข่าวลือต่างว่าเธอเป็นหนึ่งในนางเอกที่ท้องหรือเปล่าอีก
โอ้โหปัญหา มันมีแต่เรื่องจริงนะเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะบาร์บี้มีแต่เรื่อง
อะมาต่อกันที่พี่หนุ่มสอนรามของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
ฉายาเหินฟ้าคว้าเมียจ้าก็คือเดาไม่ยากหรอกคุณผู้ชม
พี่หนุ่มสอนรามเนี่ยเขาโด่งดังมาจากบทเหินฟ้าในละครดังเรื่องพยอ
ถ้ายังจำกันได้เมื่อหลายสิบปีก่อนนะคุณทันใช่ไหม

และตลอดชีวิตที่อยู่ในวงการบันเทิงเพิ่งจะได้แต่งงานกับภรรยาคนแรก
ก็คือพี่ติ๊กบิ๊กบราเทอร์เลยได้ฉายาเหินฟ้าคว้าเมียไปครองจ้า
คนต่อไปนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนพี่หมื่นของเราโป๊ปธนวัฒน์นะคะ
ได้ฉายาหมื่นขึ้นหม้อนะคะเพราะว่าโด่งดังจากละครบุเภสันนิวาสกับบทท่านหมื่น
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีผลงานเยอะแยะอีเวนต์ตามมามากมาย
ก็ถือว่าขึ้นหม้อก็คือว่ามาแรงทั้งเรื่องงานเรื่องข่าวไม่เว้นไม่ขาดกันเลย
เพราะว่าต้องฝ่าฟันข่าวเฉาเนี่ยเยอะแยะมากมาย

เอามีคุณแม่แล้วก็ต้องมีคุณพ่อถูกไหมคุณพ่อท้องลมได้แก่

เป็นคุณพ่อท้องลมไงก็มาจากข่าวดังกลางปีที่แล้ว
เรื่องที่เน็ตไอดอลน้องมิ้งเนี่ยนะเขาออกมาแถลงว่าเขาท้องกับหนุ่มกัปตัน
สุดท้ายก็กลายเป็นมิ้งโป๊ะแตกไปเพราะว่าฝ่ายหญิงออกมายอมรับว่า

จบ ท้องลงไปเลย จบไป

นารีปีทองนั่นเองนะคะ

ตั้งแต่ละครเรื่องบุภเพสันนิวาส

ก็มักจะรับบทแนวสาวพีเรียส
รวมไปถึงความรักกับพี่เวียสุกลวัฒน์

ปีนี้ปีทองนารีปีทองนะคะ

กับฉายาแซ่บบนคาน

แม่อ้ำพัชราภานะคะ
มาจากความดังแบบคงกระพันคงเส้นคงวา

อายุสี่สิบแล้วนะแต่สวยแซ่บ
ข่าวเรื่องหนุ่มนี่ก็มีอัปเดตพอกระชุ่มกระชวย

ล่าสุดเนี่ยกับหนุ่ม
ที่ว่านี่ก็คือไฮโซโพกไง

เนี่ยเออพี่เมย์เนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะคะ

เป็นแฟนแล้วถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาหาพี่อ้ำ

ประชาสัมพันธ์ให้ผ่านสื่อนะถ้าเกิดว่าใคร

ที่สำนักข่าว ยี่สิบสี่ สำนักเขาตั้งมา
เป็นหยิกแก้มหยอกคือนักข่าวกับดารานี้ก็เป็นของคู่กัน
เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าดาราก็ต้องพึ่งเราเราก็ต้องพึ่งดาราเหมือน